วันนี้เข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะที่เสียแป้งนาโนดเนี่ย
หนีออกมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพราะว่าออกมาตั้งแต่เที่ยงคืนหกนาทีของวันที่ยี่สิบสอง
จนวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ สาม ค่ะ ที่ล่าตัวเสียแป้ง
คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยความคืบหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เมื่อเช้านี้ก็บินด่วนไปประชุมที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
และตำรวจชุดคลี่คลายคดีเข้าประชุมอย่างพร้อมเพลียงเลย
รายงานความคืบหน้าในการติดตามไล่ล่าตัวเสียแป้ง

แต่สื่อเข้าไปบันทึกภาพไม่ได้เลย
ทีนี้พอหลังจากประชุมเสร็จช่วงนี้นั่นแหละค่ะ
สื่อไปล้อมหน้าล้อมหลังกันหมดเลย
ล้อมพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ท่านเนี่ยจะเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุ
ที่ชั้น หก ตึกอายุรกรรมชาย โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช แล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ อืมค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะ มันก็กลายเป็นว่ามีคำสั่งเด้งออกมาแล้ว ค่ะ ค่ะ
สำหรับผบเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ของเสียแป้งนาโหนดเนี่ยแหละค่ะ
โดยทางด้านของอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ คุณสหการเพชรนรินทร์
เปิดเผยถึงกรณีเรื่องของเสียแป้งที่จะบอกว่าแหกคุกแหกโรงพยาบาลออกไป
ว่าการหลบหนีของตัวนักโทษรายนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
หรือมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือไม่หรือเกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ย้ำว่าทุกอย่างต้องให้สอบเสร็จสิ้นภายในห้าวันนะคะ
รวมทั้งยังมีคำสั่งให้นายณรงค์หนูคงผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
แล้วก็ผู้คุมที่เกี่ยวข้องมาสำรองราชการ
คือเอาง่ายย้ายคุณผู้ชมมาที่ส่วนกลาง
ในระหว่างที่มีการดำเนินการสอบสวน

เพราะว่าเป็นการทำหน้าที่ในส่วนนั้น
ต้องให้คนอื่นที่เข้มแข็งไปทำหน้าที่แทน
หากหลังการสอบสวนสืบสวนพบว่ามีใครเกี่ยวข้อง
ต้องดำเนินตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
เราจะรีบรายงานให้ทราบทันทีนะฮะสลับค่ะ